ประเด็นต่อเนื่องหลังจากที่มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนั้น
ได้มายื่นหนังสือร้องเรียนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมไทยลีก
ที่ทางด้านการท่าเรือนั้นบุกไปแพ้สุโขทัยหนึ่งต่อสามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

ผลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยพลตำรวจโทอำนวยนิมมโนโคศกสมาคมนะครับ
ก็ได้เรียกคุณพิชิตณสุวรรณผู้ตัดสินในเกมดังกล่าว
รวมถึงทีมงานผู้ช่วยผู้ตัดสินผู้ควบคุมการแข่งขันและผู้ประเมินผู้ตัดสินนะครับ
เข้ามาให้ข้อมูลก่อนที่ทางคณะกรรมการจะประเมินการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิสิบสองท่านจะเป็นผู้พิจารณา
ซึ่งผลตอนนี้ยังไม่ออกมาแต่ทางสมาคมก็ยืนยันว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งท่าเรือแล้วก็สุโขทัยด้วย
ก็มีข่าวออกมาครับว่าพวกเขานั้นแสดงความไม่พอใจนะครับ
ก็มีการเผยแพร่คลิปหลังเกมที่โค้ชอุทัยนั้นให้สัมภาษณ์ออกมา
อุทัยนั้นใช้คำพูดไม่เหมาะสมหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
สมกับนักเตะบ้านนอกจริงๆนะครับยอมรับจริงๆลูกบู๊ลูกอะไรมีครบ อะ
นี่ครับคำพูดเมื่อสักครู่นี่แหละครับ
หรือว่าในช่วงนั้นอาจจะนึกถึงคำอื่นไม่ออกมาในช่วงขณะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ซึ่งก็มีการหารือร่วมกันของทั้งสองสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ